สวัสดีครับ

คนในคู่กัดสะบัดข่าว

จูด้งทำไมคุณไม่ดูแลแม่คุณ
สงสัยแม่อาจจะติดน้ำท่วมอยู่หรือเปล่า
เออเอาอย่างนี้ละกันเจอกับพวกเราสองคน
ไม่เป็นไรหรอกยังไงเดี๋ยวมีมาเดี๋ยวคุณแม่โผล่จากน้ำ
ขึ้นมาเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะรีบช้อนคุณแม่ขึ้นมาแล้วก็มาตักวาง
เอาไว้ที่ตรงนี้อย่างแน่นอนนะตอนนี้เจอกับผมชนะและคุณจูโด
แต่เดี๋ยวคุณชิสาแป๊บเดียวเดี๋ยวได้เจอ ช่วงนี้กำลังจัด ใช่ครับ
ระเบียบร่างกายแป๊บนึง ใจเย็นๆนะแต่อย่าง นี้ ได้ แต่ว่า
เจอกับเราสองคนเนี่ยความสุขสนานก็มีและที่สำคัญก็อยากจะให้
คุณผู้ชมร่วมสนุกกับเราไปด้วยวันนี้ตอบคำถามมาชิงของรางวัล
กันนะครับ ถามไปแบบง่ายๆ ง่ายมากๆเพราะว่าคุณผู้ชมดูเราเนี่ย ใช่ครับ อืม
เราก็อยากจะรู้ว่าคุณผู้ชมชอบดูข่าวของพวกเราเป็นข่าวแบบไหน
เดี๋ยวเราประกาศผลวันศุกร์นี้แล้วก็อย่าลืมครับแฮชแท็กเบอร์โทรของคุณผู้ชมมาด้วยนะ
ครับผมทำให้ถูกกติกาเดี๋ยวเราจะมาหาผู้โชคดีกันในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์
ก็คือวันศุกร์นี้นะครับเตรียมเลยเดี๋ยวทั้งสัปดาห์จะมาไล่ดูว่า
แต่ละคำตอบของแต่ละคนเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ อะส่วนในวันนี้เรื่องแรกที่อยากจะฝากเตือน ใช่ครับ
ก็คือเรื่องของสิทธิ์คนละครึ่งถ้าไม่ใช้ตามกำหนดเวลาเดี๋ยวเขาจะตัดสิทธิ์นะครับคุณผู้ชมครับ
เล่าให้ฟังกันแบบนี้ใครที่ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟสห้าไว้
อย่าลืมนะรีบไปสแกนจ่ายครั้งแรกกันก่อนต้องรีบเลยนะครับ
สิทธิ์ของท่านจะหายไปนะนี่วันนี้เท่าไหร่แล้ว สิบ สองไม่ อีกสองวัน สิบสองฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณได้สิทธิ์ของเฟสห้าไปแล้วไม่ใช้เดี๋ยวสิทธิ์หายไป
ดใช้สิทธิ์คนละครึ่งไปสแกนที่ร้านค้าที่เขาร่วมโครงการได้เลย
เขาบอกว่าใช้ได้นะวันละสามร้อยบาทท่านจ่ายร้อยห้าสิบรัฐช่วยจ่ายอีกร้อยห้าสิบ
วงเงินก็คือแปดร้อยบาทตลอดโครงการใช้ได้ระหว่างหกโมงเช้าไปจนถึงห้าทุ่มของทุกวัน
สิ้นสุดโครงการก็คือสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้เข้าใจแหละช่วงสิ้นสุดโครงการมันอีกตั้งหลายวันใช่ไหมล่ะ
แต่เขาต้องการจะดูว่าคนที่ได้สิทธิ์ไปแล้วเนี่ยเริ่มใช้แล้วหรือยัง
เพราะฉะนั้นใช้สิทธิ์ครั้งแรกนะครับสิบสี่กันยายนนี้ไปแสดงตัวหน่อยว่าคุณได้ใช้สิทธิ์แล้ว
ถ้าเกิดไม่ใช้เขาจะตัดสิทธิ์นะเลยมา ฝากเตือนกันมาบอกกันเอาไว้แบบนี้นะครับ อ๋อ
จะได้ไม่พลาดสิทธิ์ไงอ้าวแล้วตอนนี้คุณชิสาของเราก็โผล่พ้นน้ำขึ้นมาแล้วนะครับ
คุณชิสา สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีคุณชนะและคุณชิสาค่ะ
หน้าโผล่มาจากท่อหน้า ไอ้ว่าไปนะคะ ไปดูแลเครื่องแต่งกายให้เรียบร้อยนิด หนึ่งนะคะอ๋อ
ก็อะยังไงมาเจอกันอยู่แล้วเมื่อกี้คุยเรื่องอะไรกันนะ
คุยเรื่องสิทธิ์คนละครึ่งเฟสห้าที่ต้องรีบไปใช้
ได้ใช้กันแล้วนะบางคนนะคะก็เพิดเพลินกันไปแต่ก็ต้องดูเงื่อนไขเช็คกติกาให้ดีด้วยเหมือนกันนะคะ
ที่สำคัญใช้แล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าใช้มือเติบเออไม่ใช่ว่าเขาไม่ใช้ก็ใช้จริงใช้จัง
ก็ใช้แล้วก็ต้องบริหารจัดการซื้อในสิ่งที่จำเป็นด้วยถูกต้อง
ไปดูกันต่อเรื่องของข่าวปลอม
ได้รับข่าวแชร์มาเยอะแยะมากมายคุณจูด้งคุณเคยเจอไหม
แต่ครั้งนี้เห็นเขาบอกว่าเขาปลอมตัวเป็นผู้บริหารธนาคารออมสิน
แล้วก็ไลน์มาชวนจะกู้เงินครับคุณผู้ชมครับเช็คนิดนึงข่าวนี้จริงหรือปลอมครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับจากกรณีนี้ครับข้อมูลเนี่ยระบุว่า
ผู้บริหารธนาคารออมสินได้ไลน์เชิญชวนประชาชนให้มากู้เงิน
หลักหมื่นถึงหลักแสนปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ้า
ทางธนาคารออมสินกระทรวงการคลังนะฮะได้ตรวจสอบข้อมูล

โดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
แล้วก็ข้อมูลที่ถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ย

ที่ธนาคารออมสินที่เว็บไซต์ที่เราขึ้นให้หรือว่าเบอร์โทรก็ได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะอย่างที่ย้ำเตือนนั่นแหละนะคะว่ามันมีข่าวปลอมออกมามากมาย
ดังนั้นจะเชื่ออะไรก็ต้องเช็คให้ดีตรวจสอบให้ดีว่ามาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือหรือเปล่านะคะ
ส่วนเรื่องนี้เล่ากันอย่างที่หลายคนเนี่ยไม่เคยทราบมาก่อนนะคะ
รวมถึงบางคนอาจจะรู้สึกตกออกตกใจก็ได้
กรณีเรื่องของน้ำท่วมน้ำหลากน้ำล้น
อย่างมีเหตุการณ์เรือบรรทุกสินค้าเนี่ยล่มกลางแม่น้ำป่าศักนะคะแต่ยังเคราะห์ดีที่ชาวบ้านเนี่ยช่วยเหลือลูกเรือและคนที่อยู่ในเรือไว้ได้ค่ะ

เฮ้ย

บัง มาออกมา

เป็นแบบนี้ก็ตกออกตกใจกันสิคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะบริเวณหน้าวัดปราศาสตร์
ตำบลหอรัตนชัยอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
เป็นคลิปที่ชาวบ้านเนี่ยเขาถ่ายเอาไว้ได้ขณะที่เรือเทียบข้างเรือบรรทุกสินค้า
กำลังจะล่มบริเวณจุดตัดระหว่างแม่น้ำป่าศักดิ์ใกล้กับวิทยาลัยเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมการต่อเรือ
แต่เห็นอย่างนี้นะคะบอกเลยว่าชาวบ้านเนี่ยเขาช่วยเหลือคนในเรือออกมาได้สองคน
หลังจากพอช่วยเสร็จแล้วเนี่ยเรือก็จมดิ่งลงสู่ก้นก้นแม่น้ำเลย
คือเห็นอย่างนี้เนี่ยเรือเหมือนแค่ตะแคงข้างใช่ไหม
แต่เดี๋ยวดูไปเรื่อยคุณผู้ชมครับมันจะมีช่วงเวลาที่เรือน่ะจมลงไปเลยครับ
นี่ค่ะคนขับเรือคือนายสุรชัดสดใสอายุสี่สิบห้าปีเล่าให้ฟังนะบอกว่า
ตรงจุดเกิดเหตุตรงนี้มันเป็นทางโค้งและน้ำค่อนข้างแรงไง
ที่ที่เขาขับเรือก็เลยพยายามดึงเรือลากจูงมันไม่ให้หลุดโค้ง
แต่ด้วยความที่น้ำไหลแรงไหลเชี่ยวมากเรือเลยเสียการทรงตัว
เชือกที่ผูกติดกับเรือก็ตึง เสียการทรงตัวควบคุมลำบากค่ะ อืม
น้ำมันก็เริ่มซัดเข้ามาเรื่อยเรื่อยนะคะจากการที่เขาพยายามอยู่ตลอดนะคะ
เป็นแฟนของพี่สุรชัดเนี่ยตัดเชือกออกแต่ว่าคือตัดเพื่อไม่ให้มันดึงกันไง
แต่ก็ไม่ทันนะคะก็เลยจมลงไปซึ่งเจ้าหน้าที่ที่ทำการรากเรือเนี่ยนะคะ
เขาก็มาช่วยเหลือแล้วก็ลากเรือที่อับปางได้สำเร็จนะคะ
ซึ่งก็ห่างจากจุดที่จมประมาณสักร้อยเมตร
หลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะต้องวางแผนในการกู้เรือขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งถ้าจำไม่ผิดนะมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
น่าจะช่วงน้ำหลากปีที่แล้วเหมือนกัน
ลักษณะคล้ายกันเลยค่ะ

พอมาช่วงนี้นะคะมันเป็นทางโค้ง
เกิดแรงปะทะนะคะก็ทำให้เรือเนี่ยเสียการทรงตัวนิดหนึ่ง
เพราะฉะนั้นมันก็ควบคุมเรือไม่อยู่แล้วตรงเนี้ย
ที่เห็นอยู่ตะแคงข้างเนี่ยอย่างที่ผมบอกสักพักมันจมลงไปจริง สุดท้ายนะฮะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็ดึงเรือเนี่ยจากที่มันจมลงในน้ำนะ ค่ะ
ค่ะ เอาขึ้นมาได้แล้วแล้วก็ไปไว้ที่ อ่าด้านฝั่งตรงข้างๆคลองก่อนข้างๆแม่น้ำก่อน แล้วเดี๋ยวเขาจะวางแผนอีกทีเพื่อจะกู้เรือลำนี้ขึ้นมาบนบก ค่ะ

แต่ที่บอกว่าฝนมันตกบ่อยช่วงนี้
โอ้โหเจอน้ำท่วมที่หนักสุดในรอบสามสิบปีเลยครับ
หนักยังไงดูภาพเอาจริง โอ้โหหนักอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห
นี่คือสภาพน้ำท่วมนะฮะในหมู่บ้านเสรีวิวถนนเทพารักษ์อำเภอเสาธงจังหวัดสมุทรปราการ
ระดับน้ำอยู่ประมาณตรงที่หัวเข่า เดินไปคุณผู้ชม หัวเข่าเลยนะฮะ
มันสูงประมาณสักเกือบห้าสิบเซนติเมตรอะส่วนท้ายหมู่บ้านเนี่ยตรงเนี้ยลำบากเพราะมันเป็นที่ลุ่มต่ำ
โอ้โหเรียกได้ว่าชาวบ้านต้องลุยน้ำนะ ลุยน้ำเข้าออกหมู่บ้านอย่างนี้ ค่ะ
เร่งสูบน้ำออกเลยแล้วก็รีบนำน้ำดื่มและอาหารเนี่ย

เพราะถ้าน้ำท่วมปัญหาเกิดคืออะไร
ไม่มีอาหาร น้ำมันก็ใช้ไม่ได้ไม่มีน้ำดื่มอีกใช่ไหม
แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นเรื่องของการเข้าห้องน้ำ
ไม่แน่ใจว่าในหมู่บ้านเนี่ยเขาต้องทำกันยังไงแล้วถูกไหม
ไปถามคนนี้ฮะนายวิเชียนทองบุตรอายุหกสิบสามปีชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำท่วม
อดควรเลยฮะตัดเพาะอีกต่างหากอยู่หมู่บ้านนี้มานานสามสิบห้าปี
ไม่เคยเจอแบบนี้เขาบอกว่าแบบนี้หนักสุดเลย
แต่ตอนที่สูบน้ำออกมาเขาบอกว่ามันเริ่มพร่องลงบ้างแล้ว
แต่อย่างนี้ มันขึ้นอยู่กับว่าในพื้นที่ตรงนี้เนี่ย
วันนี้ฝนจะตกมาซ้ำอีกไหมโอ้โหคุณชิสา ช่วงนี้ยังไง ค่ะ
ยังมีอยู่อย่างนี้เรื่อยนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงปลายฤดูฝน
แล้วจะมีมรสุมพาดผ่านมาเรื่อยนะคะก็ต้องทำใจถ้าพูดตรงแบบนี้
เมื่อเราควบคุมฟ้าฝนไม่ได้แต่เรื่องของบริหารจัดการ
คงต้องให้หน่วยงานเขาทำงานอย่างเต็มที่ซึ่งเชื่อแน่ว่าเขาก็เต็มที่แหละ
แต่บางอย่างมันก็ต้องอาศัยระยะเวลาด้วยเหมือนกัน
ปลายฝนแล้วนะเมื่อไหร่จะหนาวสักทีก็ไม่รู้

หนาวเนื้อห่มเนื้อจึงหายหนาว เออ
จูด้งมีเรื่องอะไรต่อ เออ
จากเรื่องพี่ชิสาร้องเพลงแล้วไปเรื่องเตือนภัยกันดีกว่า
ใครที่เป็นแม่ค้าอยู่ในตลาดต้องระวังครับ
ลูกค้าคนนี้ครับเขาไปส่งหมูเสร็จแล้วเนี่ย
เขาใช้ฉวยโอกาสครับขโมยเงินโอ้โหได้ไปกว่าครึ่งแสนเลยครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับคนนี้ฮะนายกฤษดาเศษคง
อายุ ยี่สิบแปด ปีนะผู้ต้องหาคดีลักทรัพย์เขาถูกตำรวจภูธรแม่จัน
จังหวัดเชียงรายครับนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เมื่อวานนี้วันที่สิบเอ็ดกันยาโดยเขาเนี่ยเขาบอกสารภาพนะ
ว่าเป็นลูกจ้างร้านขายเนื้อหมูชำแหละแล้วก็ได้นำเนื้อหมูเนี่ย
ไปส่งที่ร้านประจำคุ้นเคยกันดีเลยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เองครับ
แล้วเขาเห็นเจ้าของร้านชอบวางกระเป๋าใส่เงินไว้ที่โต๊ะ
ซึ่งวันเกิดเหตุครับไปส่งเนื้อหมูเนี่ยบังเอิญเจ้าของร้านไม่อยู่ดิฮะ
ไม่อยู่หน้าร้านเอ๊ะทำยังไงดี เข้าไปขโมยกระเป๋าเงินมาครับ
โอ้โหซึ่งภายในกระเป๋าเนี่ยมีเงินสดกว่า สองหมื่น บาท
พร้อมสร้อยคอทองรูปภัณฑ์น้ำหนักหนึ่งบาทแล้วก็พระเครื่องมูลค่ากว่า สามหมื่น บาทด้วยนะฮะ
นี่ครับพอเกิดเหตุแบบนี้เจ้าของร้านได้เข้าแจ้งความครับ
แล้วตำรวจก็เร่งสืบสวนพร้อมขอให้ศาลเนี่ยจังหวัดเชียงรายออกหมายจับด้วย
นี่คือตอนที่พาผู้ต้องหาไปทำแผน
แผนอ่า แล้วก็ สอบกัน อืมแล้วตอนนั้นน่ะเห็นน่ะเหมือนกับว่าเหลืออยู่น่ะเหลืออะไรรู้ไหม
เหลือแต่พระ ใช่กรอบไปไหนฮะ
ขายหมดแล้ว แล้วเขาขายไปราคาเท่าไหร่รู้ไหม อุ้ย
เขาสารภาพบอกว่าขายได้ประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นแปดพัน

เลยนะ โอ้ยแล้วเนี่ยสุดท้ายเขาบอกว่าได้เงินสดกลับมาบ้าง
แต่ไอ้สร้อยแล้วก็พระเครื่องโอ้โหเรียบร้อยโดนขาย
เหลือแต่ตัวพระกรอบพระกับสร้อยคอทองคำ

จ้าไม่เห็นไม่เห็นแก่พระเลยเนี่ย เออเอาไปก็ ทิ้ง พระไว้ได้ ไง ก็ได้ มาแต่ใน ในส

ตัว พอชาวบ้านเห็นอย่างนั้นตกใจค่ะเลยโทรศัพท์แจ้งสายตรวจสภเมืองชัยนาทให้ไปดูหน่อย จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณหน้าร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งในเมืองชัยนาทชายคนนี้อายุสักสามสิบห้า
ปีนะคะนอนอยู่ในรถแต่เขาเปิดกระจกเอาไว้ไงตำรวจไปถึงก็พยายามปลุกอะค่ะ
พอปลุกตื่นขึ้นมาอาการคนเพิ่งตื่นไงผสมกับเมานิดพูดจาไม่รู้เรื่อง
ถามอะไรก็ตอบยียวนกวนประสาทตลอดเวลา ถือมีดดาบ แล้วในมือนี่ถือ
วาย อย่างยาว มีโชว์มีโชว์ให้ดูอีก
นี่คือช่วงที่เขายอมมอบให้กับทางตำรวจแล้วนะ
ใช่ค่ะแต่อาการก็จะเปรี้ยนิดนึง
คุณตำรวจก็รับของกลางไปแล้วก็พาหนุ่มคนนี้นะ
ไปพักสงบสติอารมณ์ปล่อยให้นอนก่อนนะแล้วค่อยมา
ไปถามคนแถวนั้นก็คือพนักงานร้าน คาราโอเกะร้าน คาราโอเกะเอ
เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้ดื่มเหล้าอยู่ที่ร้านสักพักนึงแล้วก็ฟุบหลับไป

พอตื่นขึ้นมาพอมีสติก็เดินกลับมาที่รถของเขา
จากนั้นชักมีดดาบออกมานอนกอดไว้
แล้วคนเมากับคนง่วงผสมกันนะคะ

แต่ว่าคนอื่นที่เขาเห็นกลัวว่าผู้ชายคนนี้จะมาอารวาสคนอื่นเขา
ก็เลยแจ้งคุณตำรวจให้มาจับตัวอย่างที่เราเห็นเหตุการณ์นี้ไปล่ะค่ะ
โอ้โห ไม่รู้ว่าจ่ายตังค์หรือเปล่านะ
เออใช่ไหมอยู่เข้าไปในรถอะไม่จ่ายตังค์

ชักดาบจริงนะเนี่ยแต่ไม่แน่ใจว่าจ่ายตังค์ป่ะนะ

แต่ตอนนี้คุณตำรวจได้จับเขาแล้วเนาะไปสงบสติอารมณ์
แล้วมาเที่ยวคาราโอเกะเป็นข่าวแล้วด้วย

ท่าทางจะเข้าหาคดีเยอะอยู่เหมือนกันนะ

ต้องเคลียร์ให้ดีแล้วกันเนาะ

ฝนตกน้ำท่วมบางพื้นที่ถนนบางจุดเนี่ย

อยากรู้ว่าจะขับผ่านไปได้ไหม

ดูสิเขาจะให้ผ่านไปไหม
ไปได้ไปเลย ไม่ต้องกลัว แต่ถ้าลอย ตัวใครตัวมัน แต่ถ้าลอย ตัวใครตัวมัน

โอ้โหเป็นผมผมไม่ไปหรอกครับไม่ต้องถามใครหรอกครับ
เห็นอยู่อะเนาะ ตรงนี้คือเส้นทางที่
บริเวณตำบล ยาง อำเภอศรีข รภูมิ จังหวัด สุรินทร์ ไป ได้ไป เลยไม่ต้องกลัวแต่
อย่างที่เห็น น้ำมัน เอ่อล้น มาใช่ไหมล่ะลอยตัว ใคร ตัวม
ค่ะ ผมท่วมถนนเลยเอา
ไหลมาแรงเหมือนกันนะ แรงมากครับคุณชิสา
เอาคุณจูด้งคุณกล้าขับผ่านไหมคุณเจออย่างนี้
โอ้โหอย่างกับน้ำหน้าเขื่อนไม่กล้าหรอกครับ ใช่ไหม
เป็นผมผมนะขับผ่านไปเผลอนะ
แต่ไม่ต้องกลัวหรอกผมเป็นคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
อืม แต่ว่าเกรียมเลยค่ะ อุ้ย
เอาคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าเส้นทางตรงนี้มันก็อันตรายอยู่เหมือนกัน

แบบนี้ก็ถือว่ากวนอยู่เหมือนกันนะคุณซีรินะ
ซิริบอกให้เรา ขับ ไปเลยไม่ต้อง กลัวง่ายๆ ไป เลย ไม่ ต้องส
ไปเลยไม่ต้องกลัวแต่ถ้าลอยตัวใครตัวมัน

โอ้ย เคลี้ยงโทรศัพท์ทิ้งเลยได้ไหม เออ
โยนลงน้ำ ตายตายตาย

แต่ไม่ตายนะเหตุการณ์นี้ผ่านไปได้นะครับ
ไปต่อที่เรื่องน้ำท่วมช่วงนี้หลาย ๆ พื้นที่น้ำก็ยังไม่ลด
แต่หนุ่มน้อยคนนี้เขามีวิธีในการฝ่าน้ำไปเป็นวิธีอะไรไปดูครับ

โหเขานี่ช่างมีความพยายาม
นี่ลุยน้ำไปเพื่ออะไรครับเนี่ยคุณจูด้ง
นี่ฮะลุยน้ำแบบนี้นะฮะเขาโอ้โห
ของที่จะถุงเนี่ยกลัวจะตกแตกไหม

เปล่า เออก็ดูดูตอนเขาไปเอาดูตอนเขา ไปนะ อะดู

ไปเรื่อยแต่ไอ้ขากลับนี่ดิ

หิ้วอะไรมานะจู ด้ง อ๋อ ถุง

ขอดูภาพได้ไหมมันใช่ถุงแกงจริงหรือเปล่า อันนี้คือขาไป

วางเก้าอี้ไปทีละก้าวทีละก้าวเออ
ขากลับนี่แหละเห็นชัดเลย
โอ้โหมาเป็นขวดเลย โอ้ย
น้ำปลาหรือเปล่า โอ้โห เป็นการแบบว่าใช้ไอเดียเพื่อไม่ให้ตัวเองเปียกเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดเป็นโรคน้ำกัดเท้า

วิวกันบ้างดีกว่าต้องบอกว่าความพลาดของเด็กเอ็นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ เด็กเอ็น เออ พวกคุณ ตาโตชนะ พูดถึงเรื่องอะไรนะ เฮ้ย พูดในรายการ นี้ได้เหรอ
ได้เหรอพูดได้เหรอ ได้พูดได้ทำไมอะ entertain ไงทำให้มีความสุขไง
แล้วเขามาเอ็นยังไง เอ็นยังไงไปดูสิคะถ้าอยากรู้
น้ำได้แล้วค่ะ เร็วๆ แล้วน้องทำอะไรได้บ้างอะ
ก็มีปักเลื่อมตัด pattern สอยชุด ติดเพชร
หรือว่าถ้าเกิดที่อยากให้เป็นงานเช้าก็มีแต่งหน้าทำผม
เดี๋ยวนะ คุณสมบัติเขาฟังดูแปลกคุณชิสา
มันแปลกยังไงไหนลองฟังหน่อยลองเล่าให้คุณผู้ชมฟังแล้วกันอย่างนี้เนาะ
คือเจ้าของคลิปเนี่ยเขาก็อยากได้เพื่อนมานั่งคุยด้วยนะคะ
ดูดูหน่วยก้านดีใช่ แต่พอหันคุยด้วยปุ๊บอ่า ปักเลื่อมมีตัดชุดมีแบบตัดไซส์ติดเพชร เออดี ปักเลื่อม
ดูเหมือนจะจ้างช่างตัดชุดมาจัดชุดให้เราหรือเปล่า
เออยังไงก่อนยังไงก่อนผิดงานหรือเปล่า งงหรือเปล่า
เออจากเด็ก entertain กลายมาเป็นอะไรคะ อืม
มาเป็นช่างตัดชุด แล้วเขาบอกไม่ไม่เร่งไม่เร่งอะไรหรือเปล่า
ไม่เร่ง ไม่เร่งแต่งหน้า แต่งแบบละเอียด
ละเอียด ให้มาแบบสวยๆนะคะปกติเนี่ยเวลาไปไหนมันต้องมีการเร่งเหรอคะ
ว่างั้นเถอะ งานไม่ละเอียด เออรีบ

คุณออกอาการนะเนี่ยคุณมีพิรุษหนักแล้วเนี่ย
ก็พูดถึงการแต่งหน้า เออ

หนีแล้วหนีแล้ว แต่คุณก็ร้อนตัวจูด้งเขาทำก็ไม่เห็นพูดเลยอะ

ก็เขาก็จ้างมาเหมือนกัน

อ๋อ เอนเตอร์เทนกับลูกทุกวันพาลูกเต้นติ๊กต๊อก กัน
นะฟังเราเล่านะใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคุณผู้ชม

พาไปดูงานแต่งกันหน่อยคุณผู้ชมครับ
ไม่รู้ว่าทางเจ้าสาวเนี่ยเข้มงวดหรือว่ามันแพงหรือเปล่า
ประตูเนี่ยทำเอาทีมเจ้าบ่าวต้องทำแบบนี้ครับ
นี่ นี่เขา มางานไหนครับเนี่ย โอ้โ ฮ เอ้ย
ดูไกลนี่ผมนึกว่าหนังเรื่องแบบซอมบงซอมบี้นะ
บุกประตู จะบุกประตูเข้ามา

นี่ดิฉันเข้าใจว่ามันคือการกั้นประตูเงินประตูทองเลยนะเนี่ย

โอ้โหท่าทางจะต้องจ่ายแพงก็เลย

งานแต่งมันจะมีการกั้นประตูเงินประตูทองถูกไหม
แต่อันนี้ กะกั้นประตูเหล็กเลยเหรอครับ

เออเรียกว่า โหดจริงนะ แม่

พิสูจน์อะไรกันขนาดนี้ โอ้โหเอาเอาเอา

สรุปนะผมว่าน่าจะพอจะเข้าไปได้
แต่เท่าที่เราเห็นเนี่ยมันประตูล็อกใช่ไหม

แต่บางที่เนี่ยแหมเป็นประตู
เพื่อชีวิตบัวลอย

เร็วไปเดี๋ยวจะไปดูเรื่องของคุณแม่
ที่จะพากันไปดูหมอลำ

ก็คือคุณลูกหนีเลยพาแม่หนีไปดูหมอลำ

ไปนำแล้วให้หอเงินแม่นะจ๊ะไปนำบ่เนี่ย
โอ๊ยแต่วงนี้วงดังนะคุณจูด้งคุณชิสา

ถ้ามีโอกาสใครที่เป็นแฟนเขาก็ต้องไปเนาะ

อีสานก็บอกว่ามันม่วนคักกว่าหลาย

แม่บอกให้มาตั้งสามร้อย

แต่ค่าเข้าก็ล่อไปร้อยห้าสิบแล้ว

เก็บไว้กินเป็นติ๊บติ๊บนักร้อง

เอางี้ดูท่าทางแม่รีบจริงฮะ
ดูจากคลิปแล้วเนี่ยคือลูกสาวเขาก็ถ่ายแบบขำ
นะแล้วแม่แม่ไปจริงนะ
จริง ค่ะ ลุกลี้ลุกลนดู ท่าทางแม่จริงจังมากนะ

แต่คุณแม่เขาน่ารักเขาต้องมีหน้ากากอนามัยไม่งั้นไปไหนไม่ได้ แต่หน้ากากอันนั้นไม่มีนะ ไม่มีฮะ หน้ากากผ้านะมีกับหน้ากากอนามัยเนาะ

เฮ้ยนี่ใจกลางกรุงจริงเลยนะ
ใช่ ค่ะ เห็น วิว ของพระราชวังแล้วสวยงาม มากๆเลย ตะวัน สั่ง ให้กิน น้ำเมาไปกินนมกันดีกว่าค่ะ
แล้วก็มาต่ออีกนิดนึงค่ะจะมาเจอร้านติ๋มนมสด
ร้านนี้ดูเห็นไหมปิ้งขนมปังแบบเตาถ่าน
เสิร์ฟมาพร้อมกับนมร้อนอะ
แล้วสังขยาดูค่ะมีแบบไส้สังขยาด้วย
และชาไทยแถมยังมีครีมสดและพวก
ของหวานเพราะของขาวก็มีมากมายหลากหลายจริงค่ะ
เขาบอกไปกินนมร้านนี้ประจำเลยนะพิกัดร้านอยู่ที่ประตูผีค่ะ
เขารีวิวด้วยนะให้เราทราบให้เรายั่วไปด้วยกันว่า
ร้านนี้ที่ต้องสั่งก็คือนมร้อนน่าทานมาก
เราต้องสั่งพร้อมกับขนมปังปิ้งไส้เขานี่แบบล้นทะลักออกมาเลยค่ะ
หวานหน่อยได้ความเป็นช็อกโกแลตด้วยหอมด้วยเนี่ยนะคะ
แต่ถ้าหากว่าใครอยากได้เมนูร้อนหรือเย็นอื่นก็เลือกได้นะ
เขามีตั้งแต่ชานมสดรสต่างก็มี
ส่วนขนมปังซิกเนเจอร์ก็คือขนมปังย่างเตาถ่านนี่แหละ
ส่วนใครจะเอาไส้อะไรก็เลือกเลย
ดูแบบนี้ไปแล้วคุณผู้ชมก็คงจะพอนึกออกแหละฉันจะสั่งเมนูไหนดี

ส่วนราคา สามสิบห้า บาทนะคะสำหรับนมสดเย็น
ถ้าขนมปังสังขยาเนี่ยสี่สิบห้าบาท
ส่วนขนมปังครีมนมสดสี่สิบบาท
ฟังแบบนี้แล้วคืนนี้ใครจะไปจัดละก็นะจ๊ะวางแผนการเดินทางให้ดี
ร้านเปิดช่วงประมาณห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่มนะคะ
แวะไปได้ที่ร้านติ๋มนมสดอยู่ประตูผี

แต่ว่าวางแผนดูจะขับรถไปเองจะไปรถสาธารณะก็ลองดูนะคะ
เรื่องของกินพาไปร้านอาหารที่นี่หน่อยดีกว่า
เขามีนักร้องแต่ไม่นักร้องสาวนะนักร้องหนุ่ม
คือหนุ่มน้อยคนนี้เขาอยากไปขอเพลง

เป็นเพลงที่คนทางร้านร้องได้
จะเป็นเพลงอะไรตามต่อในช่วง

เพลงช้างใช่ไหมครับ

ใช่ เอาจริงมันต้องอาศัยความกล้านะ
เวลาที่จะไปเดินไปขอเพลงอะเหมือนเหมือนเราเป็นจุดสนใจอะ

ใจผมถึงผมกล้าพูดตรงเลย

ทุกวันนี้ยังไง ทุกวันนี้ยังคุยกันไหม ฮะ อืม
แสดงว่าหลายหลายอยู่ หลาย

เฮ้ย อุ้ยตายแล้วตกใจ

แต่เล่นคนเดียวไม่สนุกมันต้องหาเพื่อนเล่นด้วยครับ

โหลูก อุ้ยเดี๋ยวนะ
อันนี้คืออะไรอะ ขนมจีนเปล่าฮะ เส้นขนมจีน ดูไม่

เละในฉันแวบแรกนึกว่ามะพร้าวขูด ดูสิป่น เออ เนี่ย

ด้วยไง คุณแล้วขนมจีนมันติด จัง เออมันเหนียวนะ
แล้วพี่สาวผมยาวแล้วออกยังไงฮะเนี่ยสระผม อุ้ยตัดเลยเหรอฮะแต่เขาเหนียว ไม่ก็ตัดผมเลยค่ะ
ยากกว่านี้เนอะ ข้าวเหนียวอะ ใช่ เออ ยังดีแค่ขนมจีน ฮะ ถ้าเป็นอะไร
คุณจูด้งเขาบอกว่าถ้าเป็นข้าวเหนียวยิ่งจะแบบแกะยาก
เออนี่ดูแล้วฝากเตือนแล้วพาน้องไปอาบน้ำด้วยนะย้ำย้ำ
เรื่องของกฎกติกาในวันนี้เราจะมาแจกของ รางวัลถูกไหม ใช่
คุณผู้ชมครับแค่ส่งไลน์เข้ามาว่าคุณเนี่ยชอบดูข่าวแบบไหน
ในรายการคู่กัดสะบัดข่าวและเพราะอะไรนะครับ
ที่สำคัญกดแฮชแท็กหรือสี่เหลี่ยม
แล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรของคุณด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราจะประกาศผลวันศุกร์นี้นะครับ
เดี๋ยววันพฤหัสเนาะรีบบอกดีกว่าวันศุกร์มันรอนาน
บอกพฤหัสเลยยังไงรีบส่งกันเข้ามา
ขอเลยข้อความโดนใจนะคะรับของรางวัลไปเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะได้ดูหินยักษ์ฮะ
เขาบอกว่ามันตกลงมาที่หน้าของรถกู้ภัย

เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
ชมข่าวกับพวกเราคู่กัดสะบัดข่าวกันต่อ

มันมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่มณฑลเสฉวนเนี่ยนะคะ
ตอนนั้นเจ้าหน้าที่กำลังขับรถเข้าไปช่วยเหลือประชาชน
แต่ระหว่างนั้นเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นค่ะ
ไปดูกันค่ะคุณผู้ชมภาพหน้ารถของทีมกู้ภัย
เหตุแผ่นดินไหวนั้นจับเหตุการณ์นี้ไว้ได้นะคะ
ขณะที่กำลังขับรถผ่านเส้นทางเรียบภูเขา
ซึ่งมันเป็นหนึ่งในพื้นที่ประสบเหตุแผ่นดินไหว
คุณสังเกตนะคะสังเกตให้ดีค่ะ
ว่าจู่เนี่ยนะมันจะมีหินก้อนใหญ่ยักษ์เนี่ย กลิ้งลงมาแบบนี้ตัดหน้ารถไปนิดเดียวเลยค่ะ
วินาทีชีวิตจริงเฉียด ชิวจริงค่ะแล้วมันก็ตกลงไป
ถ้าขับเร็วกว่านี้ ก็โดนเต็มเหมือนกันนะคะ
สำนักข่าวสินหัวรายงานว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังไปช่วยเหลือชาวบ้านบนเขา
ศูนย์กลางแผ่นดินไหวในอำเภอหลูติ้งมณฑลเสฉวน
ทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเห็นแบบนี้ก็ใจหายใจคว่ำเหมือนกัน
แต่ก็เคราะห์ดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะส่วนรถกู้ภัยก็ไม่ได้รับความเสียหายใดๆค่ะ
ที่ต่างประเทศเขาก็จะมีเหตุภัยพิบัติมากมายและค่อนข้างรุนแรงนะคะ
ส่วนเราประเทศไทยก็ยังถือว่าอยู่ในภูมิศาสตร์ที่ดีอย่างมากก็จะเป็นฝนตกน้ำท่วม
ซึ่งตอนนี้ก็ต้องเผชิญกันสักระยะหนึ่งด้วยเหมือนกันนะคะ
ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมยังส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกับเราได้
แล้วก็มาตอบคำถามร่วมสนุกกับเรานะคุณจูด้ง
ง่ายแค่คุณผู้ชมส่งคำถามออกมาที่ไลน์ของเราว่าคุณเนี่ยชอบดูข่าวแบบไหนในรายการคู่กัดสะบัดข่าว
และเพราะอะไรนะครับแฮชแท็กเบอร์โทรของคุณมาด้วยนะครับ

ใช่ค่ะพฤหัสนี้นะเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีครับ

ช่วงนี้เดี๋ยวจะไปดูคุณพ่อเขาหลับอยู่ดีฮะ

เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัด
กลับมาช่วงนี้พาไปดูคุณแม่ท่านนี้ดีกว่า ร้ายนักนะ ค่ะ
ร้ายยิ่งกว่านางเอกในละครจะร้ายขนาดไหนไปดูครับ
พี่ พี่ ลูก ดูที่ลูกเต็มหัวมือแล้วนะ ลูกดูดิ
ก็ตังเป็นก้อนเลย มานะ ก็ไปล้างดิมันเปื้อนแล้วนะ
เร็วๆอยู่บนหัวมึง ใช้ดูเปล่า
เอาซะคุณพ่อตกใจเลยฮะคือคุณแม่เนี่ยเขาวางแผน
คุณพ่อกำลังหลับอยู่นอนอยู่กับลูกเอาอูนจิปลอมเนี่ยไปวาง
คุณพ่อตื่นมางวงเงียเฮ้ยอุนจิ

ลูกไปล้างคิดว่าอึจริง
เสร็จแล้วกลับมาอ้าวมันมันไม่ได้ใช่อุจินี่นะ
เลยหยิบนี่นะฮะอุนจิปลอมปลาใส่แม่ซะเลย
แต่ว่าคนถ้าเป็นพ่อไม่รู้ว่าคุณบ้านอื่นเป็นหรือเปล่านะ
เวลาที่ลูกอึเนี่ย เรามันรู้สึกเหมือนแบบอี ค่ะ
ตกใจอะ แล้วแล้วอึเต็มแพมเพิร์สอย่างเงี้ยฮะ

ในการแบบกรอบกรอบอื้อ เออ แบบว่าคุณแม่ขอโทษนะ อันนี้คือ เหรอคะ ขออภัยคุณผู้ชมที่กินข้าวอยู่นะ เราไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรแล้วฮะวันนี้เรามาคุยเรื่องของของของอุจจาระใช่ไหมครับ โอ เคครับก็ก็จะได้นึกออกไงว่า มันเป็นยังไงเนาะ ก็อื้อ อ่าบรรยายให้ ให้ให้ คุณผู้ชมได้รู้ว่า ครับค่ะเนี่ยคนเขาเป็นพ่อลูกอ่อนแม่ลูกอ่อนไงคุณชนะคุณอะไม่เคยเข้าใจหรอกถูกไหม นี่นะก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ

นี่แกล้งกันวันละนิดจิตจำใจมีความสุขกันของคนในครอบครัว

บางทีคุณพ่ออาจจะนอนเยอะไปคุณแม่หมั่นไส้ก็เป็นได้

ครับแล้วก็ย้ำเกมของเราด้วยนะครับ
คุณผู้ชมสามารถส่งไลน์มาได้นะแล้วก็ตอบคำถามว่า
คุณเนี่ยชอบข่าวแบบไหนในรายการคู่กัดสะบัดข่าว
และเพราะอะไรเดี๋ยวเราประกาศผลวันพฤหัสนี้นะครับ
ตรงนี้นะคะว่าอย่าลืมติดแฮชแท็กเบอร์โทรศัพท์ของท่านด้วยนะ
จะได้ทำถูกต้องตามกติกาค่ะ ครับลากันด้วยภาพความน่ารักของเจ้าแมวเหมียว
ใช่ค่ะ และรายการต่อไปก็รออยู่แล้วนะครับ
เปิดปากกับภาคภูมิหมดเวลาของเราสามคนต้องลาไปแล้ว

ข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่

ชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ